ผ่านเข้าในแล้วก็ชาร์จลูกนี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ
โดยกรกฎวิริยะอุดมสิรินะครับ
คนจ่ายคือ ศาสลักหายประโคนนะครับ
ดึงหลบสอง แล้วจ่ายเข้าในในพื้นที่สำคัญเลยครับ
จากนั้นเจ้าบ้านลุ้นจากฟรีคิกปั่นจังหวะนี้โอ้โหชนคานครับกิมโดยุก
เอาชนะ หนึ่งศูนย์ ครับเก็บเพิ่มเป็น เก้า แต้ม
ก็ไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ

หวังโปเวิร์นครับพลิกตัว ยิงด้วยซ้ายให้ก่อนโจขึ้นนำหนึ่งศูนย์
แต่ทีมเยือนไม่ยอมแพ้มีเสี่ยวเหมือนกันครับ
หลุดกำลังล้ำหน้าแล้วก็ล็อกหลบประตูยิงเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ครับ
ครึ่งหลังนาทีห้าสิบเจ็ดครับแชมป์ลีกของจีนขึ้นนำอีกครั้งจากอลันครับ
ท้ายเกมครับอีกหนึ่งลูกจากอลันคนเดิมนะครับ
ทำให้จบเกมกวางโจชนะเด็ดขาด สามต่อหนึ่ง คว้าแชมป์กลุ่มครับ
กอดคอบุรีรำเข้ารอบสิบหกทีมครับ
ซึ่งจะรู้ผลแชมป์แล้วก็รองแชมป์กลุ่มในวันนี้